โอ้ เจ้าช่อนกยูง
แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
สำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงคราน
ปรบมือให้ดังเลยนะครับ
เรียกว่าสมราคาคุ้มค่าการรอคอยกับชายคนนี้จริง
คุณหมาร้องได้ประทับใจมากเลย
เรื่องเนื้อร้องผิดถูกไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าเรื่องความภัยเลาะและความร้องด้วยพลังเสียง

เหมือนกดดันว่าแม่เสาทั้งโลกนี้จงเป็นของข้าด้วยเพลงเพลงนี้
คุณหมาคุ้มค่าแห่งการรอคอยไหมคะ

ที่ได้มายืนแล้วก็ร้องเพลงแรกไปด้วยความ

ร้องนี่เนื้อเพลงไหลไปด้วยแล้วคำว่าอย่าผิดอย่าผิดไหลมาตลอด

ผมว่าเก่งยังไงอะไรรู้ยังไงก็เราซ้อมมายังไงพอมาอยู่บนเวทีนี้มันทอนเราไปครึ่งหนึ่ง

ครับเพลงแรกนี่อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยเดี๋ยวเพลงต่อไปน่าจะดีขึ้นนะครับ
มา มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงแรกครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหมาร้องไปแล้วนะครับคุณหมาร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณหมาร้อง

นักสู้ชีวิตแต่ละคนก็ฝ่าฟันและสู้กับเพลงนี้มาก็หลายรอบ

นักสู้ชีวิตแต่ละคนก็ฝ่าฟันและสู้กับเพลงนี้มากก็หลายรอบ

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้พี่หมาคะ

จากบทเพลงอม
ตนิรันการนะครับมนรักลูกทุ่ง
นะครับไพวันลูกเพชรนะครับก็เป็น
ภาพยนตร์มาก่อนแล้วก็มาสร้างเป็นละครกันหลายรอบ
มากทีเดียวนะฮะ เปิดในรายการของเราก็หลาย

สู้ชีวิตแต่ละคนก็ฝ่าฟันและสู้กับเพลงเพลงนี้มาก็หลายรอบ
หมาเป็นคนหนึ่งเลยที่สู้ได้สำเร็จแล้วก็
แหมดีใจเหลือเกินถึงก็ลงไปคุกเข่าเลยอะ รอยยิ้ม
ของคุณอิ่มรอยยิ้มของน้องโน้ตนะฮะ อารมณ์
ตอนที่คุณป่าบอกว่าร้องได้เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ มันโล่งครับเหมือนเหมือนยกภูเขาออก
จากอกเราเลยครับคือมันกังวลว่าเราจะ
ร้องเพลงแรกไม่ผ่านครับกังวลมากเลย
สามีร้องได้แบบนี้พี่อิ่มเป็นไงคะ?
ดีใจ จ้า หมื่นนึงนะ พี่อิ่มนี่ไปเจอกันได้ยังไงฮะ
ก็เจอเขา ก็อยู่ทางชายแดนก็ ช่วงนั้นสงครามก็เริ่มสงบหน่อยเขาก็หนีมาฝั่งไทยมา

สงครามที่ไหนเนี่ย สงครามทางกัมพูชาครับ

เหรอขอโทษ

ก็เขามาล้างจานครับล้างจานรับจ้างล้างจานอยู่ที่ร้านอาหาร
ผมก็บางทีก็ไปเที่ยวไปที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอเขาก็เห็น

กี่ปีแล้วที่เจอกันครั้งแรก

ตกลงเป็นแฟนกันอยู่กินด้วยกันมีปัญหาไหมครับพี่หมาเรื่องภาษาเวลาอยู่กิน
เพราะว่าเนื่องด้วยเดิมทีเนี่ยก็พูดไม่ได้แล้วภาษาไทย
ทีนี้มาอยู่ด้วยกันก็น่าจะยังพูดภาษาไทยไม่ได้
มีมากๆเลยครับมีถึงขนาดจะเลิกกันเลยครับ
สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยบางครั้งเรากลายเป็นทะเลาะกันแทบทุกวัน
ช่วงแรกปัญหาหนักเลยคืออะไร?
คือเขาพูดมาเราฟังไม่ออก เขาพูดดีแล้วว่าเขาด่าอย่างเงี้ย อ่า อืม
มีกรณีอะไรบ้างที่ทำให้ทะเลาะกัน
มีครับอย่างเช่น บางครั้ง เขาพูดมา พูดมาคำหนักๆเราฟังไปว่าเขาด่าเรา
เราก็เลยบางครั้งพานจะลงไม้ลงมือกับเขา

ครับ แล้วก็ยังมีบางครั้งเขาแพ้ท้องก็ให้เราไปซื้อซื้อมะม่วง

ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าไปซื้อสบายให้หน่อยสิ

ภาษาเขมรเขาบอกว่าชวายก็แปลว่ามะม่วง

ความที่ว่าผมฟังไม่ชัดผมไปถามเพื่อนบ้านว่า ชวาเนี่ยเขาแปลว่าอะไร

ชวาเข้าไปว่าลิง ผมก็เดินหาซื้อ

ไม่ได้ผมหาประมาณสิบกว่าวันอะจน
ประมาณเดือนผ่านไปเมียเมียพูดกับเพื่อนบ้านว่า ผัวฉันมันไม่รักฉันเลย เออ

ใจแพ้ท้องอยากจะกินมะม่วงไม่ยอมหาให้

แล้วเพื่อนบ้านก็มาถามว่าทำไมทำไมหามะม่วงให้เมียกินอ้าว

มือนะ
การครองรักเนี่ย ต้องใช้ความอดทนอยู่แล้ว

คือต้องอดทนแล้วก็ยอมรับข้อเสียของกันและกัน
นี่คือต้องรักกันมากนะถึงจะรักกันมายาวนานแบบนี้
เพราะว่าเนื่องด้วยการสื่อภาษากันเนี่ยไม่เข้าใจอยู่แล้วอันนี้เป็นทุน
อิ่มนานไหมคะกี่ปีกว่าจะเริ่มพูดไทยได้

ปีสามปีนี่สื่อสารเรื่องมะม่วงรู้เรื่องแล้ว
คุณอิ่มได้ภาษาไทยไป คุณหมา
ไม่ให้เสียดุลการค้า ได้ไหมภาษาเขมรได้บ้างไหม ได้ครับ
ถ้ารักเธอบอกอิ่มฉันรักเธอพูดยังไง

เพื่อนเป็นชาวประเทศเดียวกับพี่อิ่มนี่แหละ

คาราบาลนั่นเอง

เป็นภาษาที่พี่อิ่มถนัดที่สามีรู้เรื่อง

รัก

ที่สองนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาทนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
สั้นง่ายได้ใจความน่าจะเป็นยุคที่พี่หมาเนี่ยช่วงนั้นน่าจะ วัยรุ่นอยู่นะเพลงนี้
ประมาณสิบหกสิบ
เจ็ดครับ นี่นะ กำลังเฟี้ยวเลย ครับ
และนักร้องท่านนี้ก็เขาก็พูดพูดเหม็นได้เหมือนกัน

รู้จักนะคะเพลงนี้ ร้องไหวนะฮะ ครับ

ก็มีจุดให้สังเกตจุดให้น่าจะผิดเยอะอยู่เหมือนกัน

เอาอันแรกที่เขาออกมาแล้วดังอันนั้นตอนนั้น

ตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณหมา
คุณหมาสามารถหยุดได้นะครับ
ถ้าบอกผมว่าหยุดก็รับหนึ่งหมื่นและจบการแข่งขันนะครับ
แต่ถ้าอยากสู้ต่อไปก็บอกผมว่าสู้นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณหมาครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ

ถ้าไม่มั่นใจแม้แต่เพียงนิดเดียว
สามารถที่จะใช้ตัวช่วยได้เลยนะครับ

ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้

ร้องให้ถูกนะฮะพี่หมาทุกคำนะฮะ

แต่เดี๋ยวตอนร้องเสร็จจะมาถามอีกทีหนึ่ง

มีสมาธิและจดจ่อให้ดี

เป็นโอกาสที่เรียกได้ว่า

อยากให้ตั้งใจแล้วคว้าไปให้ได้เยอะที่สุด

ชนชั้นรากย่าผู้ตกอยู่ในสภาวะลำบาก

อย่าละทิ้งโอกาสค่ะทำให้เต็มที่นะคะ ครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สองเพลง มาครับ

ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี
นึกว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัว
พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่ว
มาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบา
โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา
สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา
พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า
ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตาในตู้กระจกติดแอร์
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า
ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมากันแน่
ที่หลอกทูลหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์
หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปรเป็นคนละคน
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต